คุณผู้ชมที่จังหวัดตากเขาบอกว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
ที่บริเวณเชิงเขาดอยหินระคัง
ชาวบ้านไปเจอกับไม้ลักษณะแปลก
คล้ายกับกุมารยืนเท้าเอวแบบนี้ครับ
ไปที่ดอยหินระคังตรงไปเด้

แล้วไปเจอกับต้นไม้ต้นนี้ที่มีตาไม้ปูดออกมาแปลก
คือปูดมาแบบนี้ถ้าคุณมองผ่านเฉย
ไม่คิดว่าจะมีอะไรหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่ประหลาดใจคือลักษณะ อืม
ถ้าลองดูแล้วเนี่ยนะชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเขาบอกนะว่ามันเหมือนกับว่ากุมารอะ
เด็กเทพอะยืนเท้าสะเอวอยู่ ลองดูนะไอ้ส่วนที่ปูดออกมา
แล้วเวลามองแล้วเนี่ยมันจะคล้ายหรือเปล่า

เท่านั้นไม่พอในเมื่อมีความศักดิ์สิทธิ์นะเชื่อแล้วนี่
กราบไหว้เลย ผ้าสามสีต้องมาแบบนี้ครับ อืม
แล้วอะไรอีกล่ะทูบเทียนแป้งโอ้โห
มาให้ครบสูตรแบบนี้ผูกเอาไว้ผูกเอาไว้ก่อน
คุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะการที่เอาผ้ามาผูกที่ต้นไม้แบบนี้
ส่วนหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเลยคืออะไรรู้ไหม อะช่วยเขา หน่อยลูก อะไร
คนไม่กล้าตัดต้นไม้
เออจริง ใช่ เขาคิดว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม พอผูก
ลูกคเทวดาอะไรอย่างนี้ นั่นแหละเป็นวิธีการหนึ่งนะ
ในการอนุรักษ์ต้นไม้ผมว่านะ

แล้วยิ่งแป้งมาทูบมีปักเอาไว้โอ้โห

ใครก็ไม่กล้าตัดหรอกครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเรื่องความเชื่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าลูบไปสิลูบไปสิ

งั้นบอกหน่อยสิว่าเห็นอะไรบ้างอะครับ
เห็นว่าหิวน้ำ น้ำอะไรดี ไม่ต้องน้ำดงน้ำแดงใช่ไหม น้ำเปล่าไปก่อน เออคือเรื่องของ
เรื่องคนที่เขาไปร่วมพิธีเนี่ยมีอาการประหลาด ราวกับว่าเหมือนถูกผีเด็ก หรือว่า เทพกุมารทองเข้าอืม อืม
สิงเข้าแฝงร่างอาการก็เลยเป็นอย่างนี้บอกขอกินน้ำขอกินน้ำ แต่อาจจะเป็นไปได้ไหมล่ะในเมื่อไปตรงนั้นน่ะ ถูก คอแห้ง มันร้อนเนาะ
เกิดอาการคอแห้งเหมือนจะเป็นลมก็อาจจะเป็นไปได้ อ่าก็บอกคอมันแห้งก็มาแต่ร้อน ก็คอมันแห้ง

บางทีมันยังไม่ทันดับไฟมันล้มมันแตกก็มี
มันแล้วแต่จริงแล้วแต่ความเชื่อดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยครับ